ไปดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีกันหน่อยค่ะโอ้โหเรื่องนี้ศึกชิงมรดกที่ดิน
แต่มันเป็นประเด็นเรื่องของญาติค่ะเป็นญาติผู้น้องควงไม้เบสบอล
มาตีญาติผู้พี่ตีซ้ำกระหน่ำเข้าไทยทอยจนอาการเขาสาหัส
แย่งที่ดินแล้วคนที่เป็นปัญหากันจริงคือญาติผู้พี่ที่เสียชีวิต กับพ่อของญาติผู้น้องด้วย

คุณผู้ชมลองไปดูเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่องมันเป็นมายังไง

ย้อนไปสิบเจ็ดมีนาคมนี่ค่ะนี่คือสภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ลงพื้นที่มาที่หมู่บ้านโนนกอกในตำบลหนองนาคำนะคะ
สพเมืองอุดรธานีมาพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมสถาน
มาเจอนายดนัยพงศาเทศวัยห้าสิบปีเนี่ยนอนเลือดอาบอยู่แบบนี้เลย

คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
นายชุมพลด้านสิงห์หรือในต้นอายุสามสิบเจ็ดปีญาติของคนเจ็บนี่แหละ
ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจของกลางมีไม้เบสบอลสีดำแล้วก็มีมีดพระหนึ่งเล่ม
ตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเขาบอกเขาแค้นแทนพ่อ
ที่พ่อมาทะเลาะกันกับนายดานัยก็เลยลงไม้ลงมือ
ไปคุยกับนางประมวลน้าสาวของนายชุมพลคนก่อเหตุ

วันเกิดเหตุ นายดนัยเนี่ยนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน ครับ
อยู่นายสุรชัย พ่อของนายชุมพลที่อายุหกสิบห้าปีที่เป็นญาติกันนั่นแหละ
เดินมาหามาคุยเรื่องที่ดินแล้วทะเลาะกัน
แล้วก็ขู่บอกเดี๋ยวจะเอารถแบ็คโฮลมาพังห้องเช่า
ก็เลยกลายเป็นการชกต่อยกันแล้วทีนี้ ก็บอกว่าให้เพื่อนถอดเครื่องหายใจเพราะว่าคนมันอยู่ไปกับบุคคล
ทีนี้พอเขาขู่กันจนชกต่อยกันแล้ว
นายสุรชัยเนี่ยอายุหกสิบห้านายดานัยเนี่ยอายุห้าสิบ ห่างกันตั้งสิบห้าปี ครับ
สุรชัยสู้ไม่ไหวค่ะเพราะว่าอายุเยอะกว่า
ก็เลยโทรหาชุมพลลูกชายบอก
ลูกพ่อสู้ไม่ได้ มาช่วยหน่อย เรียกลูกมาตามลูกมา
แล้วลูกก็มาด้วยมาพร้อมกับมีดพระและไม้เบสบอลครับ
มาถึงก็วิ่งเข้าไปหวดนายดานัยเลยจนเจ็บสาหัสเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยนายสุรชัยพ่อนายชุมพลกับนายดานัยเนี่ย
ทะเลาะกันเรื่องมรดกที่ดินเพราะนายสุรชัยจะฟ้องร้องเอาที่ดินสามไร่
บริเวณบ้านหลังเกิดเหตุซึ่งเป็นทั้งบ้านพักร้านขายของชำ
ห้องเช่าด้านหลังสิบสี่ห้องแต่ไอ้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
ชื่อมันชัดเจนเลยว่าเป็นของนายดานัยแต่นายสุรชัยจะมาฟ้องเอาไป
ที่เดิมแล้วเนี่ยดินตรงนี้ที่ดินตรงนี้เป็นมรดกของปู่ย่าตายาย
เขาก็แบ่งให้ญาติเท่าเท่ากันใช่ไหมคะครับไอ้ที่ดินสามไร่ตัวปัญหานี้เนี่ย
จริงแล้วเอาตั้งต้นก่อนเลยนะคะเป็นของนายสุรชัยนั่นแหละ
พ่อของคนก่อเหตุ พ่อแม่เนี่ยแบ่งให้ตั้งแต่สี่สิบปีก่อนแล้ว อืม
แต่สุรชัยอะขายต่อให้น้องสาวอีกคนนึงแล้วตัวเองก็ไปมีครอบครัว
ย้ายอำเภอไปอยู่ที่อำเภอเซกา ตอนนี้ไอ้ที่ดินสามไร่นี่เป็นของน้องสาวแล้วนะ อ่า
ปรากฏน้องสาวขายต่อให้นายดันัยสามไร่แปดหมื่นบาท
เพราะน้องสาวจะไปทำงานต่างประเทศแล้วน้องสาวก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะฉะนั้นที่ดินตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนมือแล้ว
เปลี่ยนมือตกเป็นของนายดานัยอย่างถูกต้อง ใช่
แต่พอนายสุรชัยกลับมาเข้าใจผิดคิดว่าที่ดินยังเป็นของน้องสาวอยู่
อ่า แล้วไง อ๋อ ก็เลยจะเอาคืน จะเอาคืน
เพราะน้องสาวเสียชีวิตไปแล้วก็เลยอยากจะเป็นผู้จัดการมรดก
เข้าใจเข้าใจแล้วก็ขู่ฟ้องเอาที่ดินคืน
ก็เลยทะเลาะกันอย่างนั้นเรื่อยมา
นายก็บอกว่าผมซื้อมาแล้วก็จ่ายเงินไปแล้วก็ต้องเป็นของผม
สุดท้ายแล้วล่าสุดวันนี้ครอบครัวทำใจแล้วค่ะเพราะคุณหมอเรียกไปบอกว่า
คนไข้ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้ว โอ้โห
ต้องถอดเครื่องช่วยหายใจ ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
เป็นฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทำร้ายร่างกายแต่พอเขา เสียชีวิตก็ต้องเปลี่ยนข้อหาเลย อืมฮะ